ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันอุกชะกันเหลือเกินที่จังหวัดแพร่นะฮะ

นายพิทักษ์ชัยรักษุกใช้ปืนไปไล่ยิงผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็กรรมการกองทุนหมู่บ้านอีกสองคนจนเสียชีวิตสามศพ

จากนั้นเนี่ยยังพกปืนพกระเบิด
บุกไปที่สำนักงานอายการจังหวัดแพร่
ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะ
แต่พอถูกจับได้อ้างว่าจะไปหาเฉย
จะไปสารภาพในสิ่งที่ตัวเองเพิ่งก่อเหตุไป

ล่าสุดวันนี้ตำรวจคุมตัวนายพิทักษ์ชัย

ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ

ซึ่งระหว่างทางที่คุมตัวไปฝากขัง
ตรงนี้เนี่ยนายพิทักษ์ชัยรักสุขที่ก่อเหตุฆ่าไปสามศพ
ใช้ปืนไล่ยิงเขานี่เนี่ยฮะที่สาราของหมู่บ้านเลย
ตำบลเหมืองหม้ออำเภอเหมืองหม้อจังหวัดแพร่
บอกว่าต้องขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยยอมรับว่า
วางแผนมาหลายเดือนนะ ไอ้ระเบิดที่เห็นว่า
เอาไปบุกไปสำนักงานอายการจังหวัดแพร่เนี่ยถามว่ามันเหมือนกับระเบิดประกอบขึ้นเองอะ
เขาบอกเหมือนเป็นไป๊บอมสามอันประกอบติดกัน
เขาบอกเรียนรู้การประกอบมาจากโซเชียล

หลายเดือน หลายเดือนค่ะตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะ คุณพ่อมีปืนอยู่แล้วเหรอคะ แล้วระเบิดคุณพ่อทำไมประดิษฐ์เป็นนะคะ เป็นเดือน ครับ โอ้โหยูทูบจะไว้ระเบิดปลา ครับครับ แล้วตกลงคุณพ่อตั้งใจจะไปยิงอัยการหรือว่าไป
อายการนี่ผมจะไปมอบตัวที่นู่น
เพราะมามอบตัวที่นี่ผมกลัววิสามัน

พิทักษ์ชัยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

แล้วก็เรื่องมีวัตถุระเบิดติดตัวด้วยนะครับ
มาขอประกันตัวสามีนะฮะ

แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว

ขณะเดียวกันมีกรรมการกองทุนหมู่บ้าน
เธอบอกช่วงเกิดเหตุเนี่ยเธอนั่งตรงกลางเลย
นะวันนี้ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจนะครับ
บอกว่าตอนนั้นต้องมุดเข้าไปใต้โต๊ะนะ
พอมีเสียงปืนดังขึ้นที่นายพิทักษ์ชัยไล่ยิงเขาเนี่ย
โชคดีที่รอดชีวิตมาได้
ส่วนภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่ เสธนีที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชนวนเหตุที่ผู้ต้องหาอ้างเนี่ยมันไม่จริงเลยนะ

อายการสั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
บอกโอ้โหมันผ่านมานานแบบหลายเดือนแล้ว
พื้นที่ที่คลองถมจะตั้งแผงพระก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ใหญ่
การเลือกตั้งสมาชิกอบตที่ผู้ต้องหาลงสมัคร
ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว
แม่ของผู้ใหญ่บ้านก็ยังเสียใจอยู่นะครับ
หลานชายของนางแสงทองนางแสงทองบุญสุวรรณนี่ก็เป็นหนึ่งในสามที่เสียชีวิต
เป็นกรรมการของกองทุนหมู่บ้าน
บอกว่าปกติอาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ

บอกว่าก่อนที่อาจะถูกยิงเนี่ยอามุดหนีใต้โต๊ะเหมือนกัน
เพราะไม่ใช่คนแรกที่ถูกยิง
พอผู้ต้องหาเดินมาหาเนี่ยอาถึงขั้นกอดขานายพิทักษ์ชัยเนี่ยเพื่อร้องขอชีวิต
แต่เขาก็ยังไม่เว้นจิกผมขึ้นมายิงอย่างโหดเยี่ยมอมหิต
ล่าสุดวันนี้นะครับศพของผู้ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านและกรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอผลการตรวจเรื่องของเชื้อโควิดก่อน
ถ้าผลออกมาว่าไม่มีเชื้อโควิดก็จะผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
และจะส่งมอบให้ญาติได้คาดว่าวันพรุ่งนี้นะครับ